กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก

กลับมา
พบกันกับรายการศึกสุดที่

เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกัน
บ้างล่ะครับ

เอา
ครับกลับเข้ามาแล้วนะครับกับรายการของเรานะครับ
ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันเห็นแล้วว่าเซตเป็นยังไงกันบ้าง

โรแมนติกการแสดงออกถึงความรักที่พวกคุณทำกันบ้างดีกว่า

ไปกันแล้วก็ไปแต่งงานกันมันมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี
อ๋อเหรอครับผมเพราะทุกๆปีผมก็จะมีดอกไม้เซอร์ไพรส์ให้ตลอด
เหรอฮะ ทุกๆปีปีหลังๆนี่เงินไม่ค่อยมีไง

หญ้าแพรก ไม่ใช่ไหว้ครู หญ้าแพรก ไหว้ครูนะฮะอ่าอันนี้วันวาเลนไทน์ดีแล้ว
พี่หน่อยครับ คุณให้อะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์บ้างครับ ครับผม
แหวน แรกแหวนทองคำขาวเป็นชื่อเป็นนามสกุลของ ตระกูลผมศรีจามอน
เออเป็นไง สีจามอน สีจามอน ให้เขาครับ
เออเป็นแหวนทองคำขาว ครับผมแล้วก็ตัวหนังสือเป็นเพชร
ผมภูมิใจมากครับใส่ได้สี่วันทำหายครับผม
แล้วไม่มีใครเอามาคืนด้วยอะมันสลักชื่อไว้แล้วอะ

แต่ที่เห็นบอกว่ากำลังจะซื้อต้มหูสองกระหลัดให้

เอ้าต้มหูสองกะหลัดไงข้างละสองกะหลัดนะ

เดี๋ยวจะซื้อให้สองกะลัดหรือสองกิโล

อันนั้นอาหารสุนัขสามหัวใจจะเป็นของทีมไหนนะฮะ
อยู่ที่ฝีมือของคุณทั้งสองในการที่จะออกแรง

แสดงว่าถ้าผมชนะในเกมนี้ผมก็สามารถพลิกมาชนะเขาได้
คุณเข้ารอบแจ็คพอตได้ทันทีเลย อะไร เพื่อเพื่ออะไรจับเพื่ออะไร ขอแสดงความดีใจด้วย ไม่จับเพื่อว่ากูแพ้ให้มึงไงกูดีใจ อ้าวไม่ดีอะนึกว่า จะชนะ เอามา โอเค เออ เอาแล้วนะเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเกมนี้มีชื่อว่ารักต้องขูดไปชมกติกากันครับ ศึกหวานมันฉันคือเธอในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่าย
ซังที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือเกมรักต้องขูด

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่จะต้องนั่งอยู่บนกระต่ายขูดมะพร้าว
และแข่งกันขูดให้ได้ปริมาณเนื้อมะพร้าวเยอะที่สุด
ภายในเวลาสามนาที
ฝ่ายชายของคู่ใดมีปริมาณน้ำหนักมากกว่า
จะเป็นฝ่ายชนะและรับหัวใจสะสมไปสามหัวใจ
พร้อมแล้วเข้าประจำที่ได้เลยครับเชิญ
ใครจะได้หัวใจไปครองและผ่านเข้าสู่ศึกสุดท้ายของเรา

ทั้งคู่เริ่มขูดกันแล้วครับ

อกตั้งใจกันมากเลยทีเดียว เว้ยพ่อเก่งเว้ยวางมือนะวางที่ ยืนมอง
ด้านภรรยาก็คอยส่งแรงใจแรงเชียร์ไม่ขาดสาย
งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยล่ะครับ
แล้วเวลาในครึ่งแรกก็ใกล้จะหมดแล้ว
ต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วล่ะครับ
สอง หนึ่ง หยุด

ถึงเวลามาลุ้นกันแล้วว่าใครจะทำน้ำหนักได้มากกว่ากัน
พี่หน่อยครับของพี่หน่อยได้มาทั้งหมด
เขาเคยดูในสัปดาห์นั้นแล้วก็เห็นว่า
พี่โย่งกับพี่พวงมา

เรามาดูครับว่าของเขานี้จะได้เท่าไหร่กัน

ถ้าเอาน้ำหนักของถาดอย่างเดียวเนี่ยก็ ศูนย์จุดเก้าห้า นะฮะ
เรามาดูของพี่โป้งเหน่งครับ ไม่ค่อยถนัดต้องออกตัวก่อน
เพราะอยู่อิตาลีไม่ใช่อยู่อิตาลีนะครับ
ที่นำไปก่อนในครึ่งแรกนี้แต่ทางด้านคุณหน่อยก็ยังมีโอกาสอีกในครึ่ง

และนาทีสุดท้ายนี้ทั้งสองฝ่ายก็เร่งมือกันเต็มที่เลยล่ะครับ
หมดเวลา
โอ้ นี่ ดูครับแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตะกี้นี่เคาะนะเคาะเคาะเคาะแบบของเขาครับ

คอเดี๋ยวไอ้นี่กระเด็นออกไปเมาสิ
หน่อย ตอนนี้เป็นน้ำหนัก

หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลกรัม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว

จากการคำนวณนะครับทำให้พี่โป้งเหน่งนะครับ
ได้ไปสามหัวใจนะครับรวมของเก่าอีกหนึ่งนะครับ
เป็นสี่หัวใจต่อสองหัวใจ
และแน่นอนนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่า
ชาวอิตาลีจะไม่รู้วิธีการขูดมะพร้าวอย่างแน่

เพราะกะลามะพร้าวเข้าไปอยู่ข้างในถาดนั้น

ที่มาในรายการศึกสุดที่รักของเราขอบคุณนะครับ

ต้อง ต้องขอถามนิดนึงว่าคุณทั้งสองน่ะ
มีแนวคิดอย่างไรในการใช้ชีวิต
มันจะทำให้แบบว่าอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีปัญหาครับ
อยู่ด้วยกันนี่มันต้องเกิดการเข้าใจกัน
ผัวเมียเนี่ยเปรียบเสมือนลิ้นกับฟันมันกระทบกันง่าย
ถ้ากระทบแรงไปลิ้นก็จะขาด

การมีความรักกันมันเปรียบเสมือนแก้วที่บาง

พวกเราได้มารายการนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ

สนุกสนานและให้รู้ว่าเรารักกันก็พอแล้ว

มาโอ้โห ขอบคุณมากครับคุณหน่อยคุณปุ๊กครับ

จะเอาเงินหนึ่งล้านบาทของเราไปได้หรือไม่

ผมเคยดูรายการนี้มาเข้ารอบแจ็คพอตคู่
ผัวเมียก็จะก่อนที่จะเปิดป้ายเนี่ย

เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำอย่างไร

ก็ได้รู้ว่าความลำบากของผู้หญิงเป็นยังไง
ทั้งที่เรานั่งดูทีวีสบายบางทีก็ทำกับข้าวให้เรากิน
จะรู้วันนี้เรามาเล่นเกมเองแล้วเรารู้ว่า
หน้าที่ผู้หญิงก็ลำบากเหมือนกันนะครับ